ชัยนาฏมีเหมือนกันอันนี้เขาบอกว่าผีเข้า ผีเข้าผู้ชายคนนี้คุ้มคลั่งเลย ค่ะ
ตำรวจขนไปสิบกว่านายอุปกรณ์ครบ ครบเลยนะโล่มีไม้งามมีไปถึงกล่าวว่า
ดุเดือดแน่นอนปรากฏว่าพอไปถึงอ้าว ผีออกจากร่างแล้วเหรอ
ชูมือ
ดูสภาพสิคุณผู้ชมไม่รู้ว่าผีตนไหนสิงนะแต่ดูไม่มี
ไม่มีเดทเลยฮะเป็นตอนที่ตำรวจสพเมืองชายนาฏนับสิบนายเลย
ครับไปพร้อมไม้งามไปพร้อมโล่เตรียมจะเข้าชาร์จชายคนนี้เลยที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชายนาฏ
แต่เหตุการณ์มันแม่ละมุนละม่อมจริงไม่ได้รุนแรงอะไรเลยครับ
ชายคนนี้ยอมแต่โดยดีฮะมอบตัวเลย
ทราบชื่อก็คือนายชาตรีอายุ สี่สิบห้า ปีนั่งลงกับพื้นแบบนี้ตามที่ตำรวจสั่ง
แล้วก็โดนตรวจค้นไปก่อนจะถูกคุมตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพัก
ลองถามแม่ยายของชายคนนี้เล่าว่าก่อนตำรวจมาเนี่ยนะ
ลูกเขยยายเนี่ยยังอารวาสอยู่เลยยังโวยวายว่าผีเข้าผีเข้า
พยายามจะทำร้ายเมียตัวเองด้วย
แล้วเวลาเมาเหล้าหรือว่าเมายาบ้าเออแกเสพยาด้วยนะ
เวลาเมาเหล้าเมายาก็จะเพี้ยนหน่อยชอบทำร้ายร่างกายเมียตนเองครับ
แม่ยายบอกเลยตำรวจช่วยยายด้วยนะพาไอ้ลูกเขยคนนี้เอาตัวไปบำบัดไปรักษาให้หน่อยเถอะ
นายชาตรีครับหนุ่มคลั่งคนนี้เปิดปากสารภาพว่า
ตัวเขาเนี่ยเสพยาบ้าจริงแล้วก็รู้สึกเหมือนผีเข้าเลย
ก็เลยสู้กับผีเออเสพยาแล้วสู้กับผีด้วยไม่รู้ตัวเลยว่าที่สู้กับผีคือ
จริงแล้วตอนนั้นเขากำลังตีเมียเลยครับอ่าสรุปว่าชัดเลยนะไม่มีผีเข้าอะไรเสพ ยานี่แหละฮะ ค่ะ
แม่ร้ายกว่าผีจริงการเสพยาเนี่ย